วันนี้วันพระใหญ่วันมาคบูชา
มีผู้ชายคนหนึ่งบอกว่าถึงเทศกาลไหน
ผมต้องขออินเทรนด์กับเทศกาลนั้นด้วยการหันหลังให้ช่างฮะ
ตัดผมเลยพี่ไถเป็นรูปเลยฮะ
และวันมาคะต้องไถเป็นรูปพระ
ให้คุณผู้ชมไปดูหน่อยนะพระสมเด็จอยู่บนศีรษะของผู้ชายคนนี้
ค่ะ
คิดว่าเอาแล้วยังไงเขาโกนหัวให้เหมือนพระเหรอ?

พระคุ้มครองอยู่บนศีรษะของพี่คนนี้

เมื่อกี้เห็นหน้าหนวดเขาพี่เขาต้องสีเดียวกับจีวอนด้วยเหรอคะ อ๋อ เป็นสไตล์ อ่า

เป็นนักรังศรีการแพทย์อยู่ที่ทันตจุฬา
เหรอ จริงป่ะเนี่ย จริง จริง
คลากรทางการแพทย์เหรอ อ่าเดี๋ยวจะได้เห็นภาพที่เขาใส่เครื่องแบบนะ
แต่ทีนี้เขาให้ช่างตัดผมต้อนรับวันมาคบูชาเทศกาลวันพระใหญ่ที่สำคัญนี้

ผมคุยกับพี่พี่โอ้โหทำไมพี่ถึงทำเป็นพระสมเด็จแบบนี้
พี่เขาบอกว่าจริงแล้วนะที่ผมตัดผมแบบนี้
ไม่ใช่แค่ครั้งแรกครั้งเดียวทุกเทศกาลผมจะตัดผมเป็นแนวเทศกาลนั้น
มาคะบูชาผมตัดผมเอามาคะก่อนอย่าเพิ่งไปคิวปิดวาเลนไทย
ขอมาคะก่อนมาคะบูชาเนี่ยผมตัดเพื่อให้เยาวชนเยาวรุ่นวัยรุ่นได้เห็น
แล้วก็คิดถึงเรื่องของพระพุทธศาสนาได้ตระหนักได้รับรู้เอาไว้
ผมก็เลยอยากจะตัดรูปพระสมเด็จไว้บนศีรษะแล้วก็แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียล
ส่วนเทศกาลอะไรต่างนานานะคุณนะ ผมก็ตัดนะฮะ
เมื่อกี้เห็นไปแล้ววาเลนไทน์ขอดูหน่อยสิคิวปิดก็มาหัวใจก็มีนี่ครับวาเลนไทน์
ตรุษจีนมีไหมมี แล้วดูสิหนวดเขาต้องเป็นสีแบบแดงอมชมพูให้เข้ากับบรรยากาศเทศกาลนะ
ตรุษจีนเรามีไหมฮะตรุษจีนเราก็มีนะฮะขอดูตรุษจีนหน่อยนะครับ อ่ามีไหมเอ่ย
อันนี้ลอยกระทงอันนี้ลอยกระทงมีอะไรเปิดภาพมาเรื่อยฮะลอยกระทงผมก็ตัดเป็นกระทง
คริสต์มาสผมก็ตัดเป็นคริสต์มาสมีอะไรอีกฮะตรุษจีนผมก็ตัดเหมือนกัน
อันนี้อะไรอันนี้บุคคลสำคัญผมก็ตัดนะตอนผู้ว่ากทม ผู้ว่าสุดปังนี้
ผมก็ตัดแล้วเอาไปโชว์ผู้ว่าจริงๆด้วยนะไปเจอผู้ว่าชัชชาติเนี่ย จำได้จำได้จำได้
ส่วนนี้คนอื่นๆที่ สำคัญ คน ดัง เมื่อกี้มีคุณปอ คุณปอ ทฤษฎีนะ คะ อ่า เอาผู้ ว่าก่อน
เอาอะไรก่อนเอาผู้ว่าก่อนครับขอให้จบผู้ว่าก่อนนะจ๊ะเนี่ยตัดเป็นผู้ว่า
แล้วก็ไปเจอกับผู้ว่าก็ไปเจอผู้ว่าแล้วก็กำหมัดชกกัน กำหมัดทักทายกัน
ส่วนเมื่อกี้คุณปอทฤษฎีก็มีคือเขาบอกว่านอกจากตัดผมตามเทศกาลแล้ว
ก็จะตัดผมเป็นหน้าบุคคลสำคัญสำคัญคนอื่นๆด้วยนะฮะฟังเสียงพี่เขานะครับ
ก็ผมอยากให้ เยาวชนทุกคนไม่ลืม วันวันวันพระหรือว่าวัน มาฆบูชา
เพื่อสืบเจตนา อ่ารู้ให้รู้นะว่าวันนี้เป็นวันพระอยากให้ อ่าวัยรุ่น เข้าวัดกันเยอะๆ

แล้วก็นี่ตัดเป็นพระสมเด็จเลยใช่ไหมฮะ

เท่ากับว่าแต่ละส่งแต่ละครั้งเนี่ยก็มีช่างประจำ
ใช่ช่างประจำอยู่ที่แถวลาดกระบัง

เขาฝีมือดีเขาตัดให้ผมทุกเทศกาลแบบนี้นะครับ
แล้วก็ยังตัดคนที่ทำชื่อเสียงให้ประเทศ
โค้ชซิโก้โค้ดออสคุณเมรัชนกอะไรต่างก็ตัดนะฮะ
รวมถึงเดี๋ยวงวดหน้ารอต้อนรับเทศกาลอะไรรู้ไหมฮะ

ถามพี่พี่ตัดสงกรานเป็นรูปอะไรนะ

เดี๋ยวขอคิดก่อนขอออกไอเดียก่อน
เพราะตัดผมแบบนี้มากี่ปีแล้วรู้ไหมฮะ

ทำกี่เทศกาลแล้วก็ไม่รู้ทำกี่คนสำคัญแล้วก็ไม่รู้
คุณแล้วช่วงอะไรนะวาเลนไทยกับตุดจีนอะ
เป็นช่วงที่แบบระยะเวลาใกล้เคียงกันมากเลยนะ

ทันพี่ก็บอกโอ้น้องก็ดูเอาพี่ตัดได้ทุกเทศกาลเนี่ย

ผมว่าโอ้โหพี่สุดยอดเลย

ว่าพี่เขาเป็นนักรังศรีการแพทย์

อยาก เห็น อุ้ย ตอนพี่เขาใส่นี่

แล้วเวลาไปทำงานก็คือข้างหลังก็เป็นผมแบบนี้เหรอ?

ต้อนรับเทศกาลวันพระใหญ่วันมาคบูชา

ขอบคุณพี่เขาด้วยนะที่มีไอเดียแบบนี้